คือเรื่องของการแก้ปัญหาสลากขายเกินราคา
ค้าหลายคนก็แสดงความคิดเห็นว่าถ้าหากมีการรวมชุดขึ้นมาเนี่ย
ก็อาจจะแก้ปัญหาได้ในระยะสั้น
ระยะยาวอาจจะไม่ได้ผลเท่าไหร่นักเนี่ยนะคะ

งวดวันที่หนึ่งมีนาคมกองสลากรวมชุดเอง
ก็จะเป็นชุดออกมาจำหน่ายให้ประชาชนโดยตรงแล้วนะฮะ
ก็อาจจะทำให้ช่วยแก้ปัญหาได้ในระยะหนึ่งช่วงหนึ่ง
ทางด้านนายปรีชาการมงคลประธาน

ให้ความเห็นในกรณีที่สำนักงานสลากินแบ่งรัฐบาลจะ
ทำสลากรวมชุดเพื่อให้ผู้ค้ารายย่อยนำมาจำหน่ายทั้งหมดเนี่ยห้าสิบเจ็ดล้านใบหวังว่าจะแก้ปัญหาสลากเกินราคานายปรีชามองว่าคงจะแก้ได้ในระยะสั้นเท่านั้น

เพราะมองว่าเป็นการรวมชุดที่ให้ผู้ค้ารายย่อย
รายละห้าเล่มแบบคละเลข
จัดชุดสองใบสองเล่มแล้วก็มีอีกสองเล่ม
ซึ่งหรืออีกเล่มหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเลขใบเดียว
จากเดิมคือให้เลขเหมือนกันทั้งหมดห้าเล่ม

แต่สุดท้ายยี่ปั๊วก็จะหาทางจัดสลากชุดออกมาขายอยู่ดี
ผู้ค้ารายย่อยก็บอกว่าแบบนี้ก็ไม่สามารถที่จะขายได้ในราคาแปดสิบบาท

ครับเขากลัวไงกลัวคนกลางนี่แหละเนาะ

มันทำให้กลไกมันผิดเพี้ยนไปนะคะ

เสนอค่ะเสนอให้สำนักงานสลากินแบ่งรัฐบาล
ควรจัดรวมชุดห้าใบแทนที่จะจัดรวมชุดแค่สองใบ
แล้วก็เสนอให้มีการเปลี่ยนราคาหน้าสลากเป็นเก้าสิบบาทไปเลย
เพราะว่าปัจจุบันนะคะต้นทุนสลากแต่ละใบอยู่ที่เจ็ดสิบบาทสี่สิบสตางค์
ถ้าขายแปดสิบบาทเขาจะได้กำไรแค่ใบละเก้าบาทหกสิบสตางค์

แต่ว่าตรงเรื่องของกำไรกองสลากเขาก็เน้นย้ำว่า

ก็ไม่น้อยเหมือนกันถ้าเทียบเป็นสัดส่วนเปอร์เซ็นต์นะคะ
ขณะที่นายสมชายปันเอกวงประธานฝ่ายส่งเสริมอาชีพ
และการจ้างงานสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย
มองมาตรการนี้ของสำนักงานสลากนะคะว่า
จะทำให้ยี่ปั๊วรวมชุดยากขึ้น
ส่งผลให้ราคาสลากลดลงได้แน่นอน
เพราะว่าผู้ค้ารายย่อยไม่ต้องไปเสียส่วนต่าง
จากการที่นำสลากใบเดี่ยวไปแลกเป็นสลากชุด

เห็นด้วยที่กองสลากรวมชุดซะเองเลย

ประธานฝ่ายส่งเสริมอาชีพและการจ้างงานสภาคนพิการ
ไม่เชื่อว่ามาตรการนี้จะแก้ปัญหาได้อย่างเบ็ดเสร็จ
แต่ก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีระดับหนึ่ง
เพราะว่ายังมีผู้พิการอีกจำนวนมาก

ใช่ค่ะก็จะเป็นรวมชุดสองใบ
ถ้าเกิดว่าถูกรางวัลก็คือจะได้สิบสองล้าน

เศรษฐีว่าที่เศรษฐีร้อยล้านร้อยห้าสิบล้าน
ก่อนรวมชุดกันเยอะ เออไม่มีแล้ว
กระจายเงินกระจายรางวัลออกไป

เอาให้ได้สักสองตัวก่อนเถอะ ครับ